ย้อนไปดูบรรยากาศวันตรุษจีนกันสักนิดนึงนะคะ
หลังจากที่เรารายงานบรรยากาศในหลาย ๆ พื้นที่
สุพรรณบุรีเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีชาวไทยเชื้อสายจีน
ที่เดินทางท่องเที่ยวกันค่อนข้างมากโดยเฉพาะที่ศาลหลักเมืองนะคะ

ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วกันค่ะ
ชาวไทยเชื้อสายจีนใช้เวลาช่วงวันชิวอีกหรือวันเที่ยว
มาเที่ยวที่อุทยานมังกรสวรรค์
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
ก็มาขอความสำเร็จไม่ว่าหน้าที่การงานการทำมาค้าขาย
หรือการเรื่องโชคลาภวาสนาต่างๆนะครับ
หรือแม้กระทั่งการที่จะให้ลูกประสบความสำเร็จ
ไปเรียนหนังสือไปทำงานเนี่ยนะครับ

เพียงแต่นึกว่าขอให้ถูกลอตเตอรี่
เขาก็ไปซื้อแล้วถูกนะครับ

เนี่ย แม้กระทั่งบางปีนะครับค้าขายตกต่ำ
แต่พอมาบอกองค์เจ้าพ่อแล้วนะครับ
กลับไปเนี่ยค้าขายก็ดีขึ้น

เพื่อสักการะตามจุดต่างที่กำหนดไว้ค่ะ
เสร็จแล้วจึงเข้าสู่สารหลักเมืองด้านใน

จะไม่อนุญาตให้มีการจุดทูบเทียน

แต่ว่าสามารถเข้ามากราบขอพร
และเสี่ยงซิมซีได้เท่านั้นค่ะ
ที่นี่นะคะจะสังเกตว่าหลายคนเลือก
จะนำผลไม้แล้วก็อาหารมงคลมากราบไหว้
มีทั้งนำมาขอพรแก้ชงไปจนถึงแก้บนเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้สักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
จังหวัดสุพรรณบุรีที่ทุกคนนับถือกันแล้วนะคะ
ไฮไลท์ที่สำคัญอีกอย่างที่หลายๆคนไม่ควรพลาดค่ะ
นั่นก็คือเข้าไปเที่ยวในพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร

ว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ
พิพิธภัณฑ์คนพันมังกรแห่งนี้นะคะ

บรรจุเรื่องราวของจีนแผ่นดินใหญ่ที่สำคัญสำคัญ
ตั้งแต่อดีตเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วนะคะ

อย่างห้องเป่าบุญจิ้นที่จำลองบรรยากาศสารไข่ฟง
ตอนท่านเป่าบุญจิ้นกำลังตัดสินคดีอย่างนี้ค่ะ
เดินมาอีกห้องจะเป็นสะพานมาโคโปโล
มีสถานที่จริงอยู่ที่ชายแดนปักกิ่ง
สะพานแห่งนี้นะคะคือสถานที่ประวัติศาสตร์
เคยเป็นสนามรบระหว่างจีนและญี่ปุ่น
ด้านล่างมีหมู่บ้านของชาวจีนโบราณจำลองให้ชมกันด้วยค่ะ
ห้องต่อมาเป็นห้องเรือมีหุ่นจำลองของท่านซัมปอกง
คนนี้แหละค่ะที่เป็นคนจีนคนแรกที่ทำตำนานของการนำเข้าส่งออก
โดยยุคนั้นท่านนำเรือสัมเภาขนเอาผ้าไหมแพร่พันธุ์เครื่องเคลือบดินเผา
และก็สร้อยไข่มุกไปค้าขายต่างแดนทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วยค่ะ
และท่านคนนี้อีกล่ะค่ะ ที่ไปค้าขายกับแอฟริกาแล้วนำยีราฟกลับสู่แผ่นดินใหญ่ โดยเรียกชื่อยีราฟว่ากิเลนค่ะ
นอกจากนี้ในพิพิธภัณฑ์ยังมีห้องแสดงอุปรากรหรืองิ้ว นิทรรศการประวัติบุคคลสำคัญของจีน
ทำให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้น่าตื่นตาตื่นใจเหมาะกับวันพักผ่อนแบบได้ความรู้ด้วยค่ะ
อย่างนักท่องเที่ยวสองคนนี้นะคะเป็นชาวเขาเชื้อสายจีนจากจังหวัดเชียงราย
แต่มาทำงานที่กรุงเทพมหานครได้มากกว่าหนึ่งปี
เคยได้ยินชื่อเสียงของที่นี่จึงอยากมาเที่ยวชมด้วยตนเอง
และหลังจากนั้นก็มาทุกปีเลยค่ะ
มาตั้งใจจะมาขอพรให้ได้เงินได้ทองไหลมาเทมางานการไหลมาเทมาอย่างนี้ค่ะ
ตั้งใจจะมาที่นี่เพราะว่ามาทุกปีค่ะ

นอกจากนี้ที่นี่ยังมีแหล่งอาหารอร่อยๆหลายอย่างในโซนหมู่บ้านมังกรสวรรค์
ตั้งแต่ขนมปุ๋ยไฟล์สาลีของดีสุพรรณบุรี
หรือร้านขนมเปี๊ยะระดับตำนานประจำจังหวัดนะคะ
เดินมาอีกหน่อยจะเจอร้านข้าวแตนน้ำแตงโมที่

ใหม่หอมข้าวและน้ำตาลจนอดไม่ไหวต้องอุดหนุนกันเลยค่ะ ถัดมาเป็นร้านลูกชิ้นหมูที่ดูแค่ไม้คาดผมของแม่ค้าก็น่าอร่อย
รสชาติพอกินจริงก็อร่อยกว่าที่คาดค่ะ กินขนมเบาๆลองมาจริงจังกินกระเพาะปลาร้านนี้ดูบ้างนะคะ
กระเพาะปลาแท้ๆขายแค่ถุงละ สามสิบถึงสี่สิบ บาทค่ะ ร้านนี้จะได้กินเฉพาะเทศกาลงานสำคัญเท่านั้นนะคะ